ครับในช่วงเวลานี้แน่นอนว่าเราก็ยังต้องเดินหน้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ค่ะนะฮะเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้เร็วที่สุดนะครับ
แต่ว่านี่ฮะมีชายหนุ่มคนนึงเขาอายุเพิ่งยี่สิบห้าปี
ครอบครัวออกมาร้องขอความเป็นธรรมหน่อยขอความชัดเจนด้วยว่าตกลงแล้วสาเหตุเกิดอะไรขึ้น
ทำงานอยู่ที่แถวแถวปฐุมธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
เข็มที่หนึ่งนะ เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ศูนย์รับวัคซีนโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
แต่ครอบครัวบอกว่าฉีดไปได้แค่วันเดียว
วันที่หนึ่งสิงหาคมนอนเสียชีวิตอยู่ที่ห้อง
แล้วเขายืนยันว่าแข็งแรงไม่เคยมีโรคภัยไข้เจ็บ
เป็นนักกีฬาเป็นนักบาสเก็ตบอลนะฮะ
ตอนนี้ศพเนี่ยครอบครัวรับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ที่ตำบลสะนกแก้วอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่สาวนี่โอ้โหเสียใจมาก
บอกน้องชายเขายังหนุ่มยังแน่นนี่ฮะ
แข็งแรงมากเป็น นักกีฬาเป็น นักบาส คิดถึงอะ
ไปฉีดแอสต้าเซเนก้าเข็มแรก
วันต่อมาเสียชีวิตได้ยังไงเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ
คุณพ่อก็บอกนะครับคุณพ่อบอกว่า
ลูกชายเนี่ยเสียชีวิต

ปกติลูกชายแข็งแรงดีเป็นนักกีฬาบาสเก็ตบอลสุขภาพดี
หลังฉีดได้วันเดียวลูกชายเสียชีวิตในห้องพัก
คือแฟนสาวของลูกชายเนี่ยบอกว่าพอกลับมาจากการฉีดวัคซีน
ก็นอนพักที่ห้องแล้วมีอาการเป็นไข้สูงหายใจไม่ค่อยสะดวก
จากนั้นเนี่ยคือพยายามถามแล้วแฟนบอกพยายามถามว่าไหวไหมไหวไหม
โทนี่ก็บอกว่าเอาไหวช่วงกลางดึกสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
ตอนนั้นคุณพ่อบอกติดต่อไม่ได้แล้วลูกชายกับแฟนสาวไม่ได้รับสาย
ช่วงสายวันที่หนึ่งสิงหาคมบอกให้ผู้ดูแลหอพักห้องพักขึ้นไปดูให้หน่อย
พอขึ้นไปดูปรากฏว่าอ้าวลูกชายเสียชีวิตแล้ว
ผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลภูมิพลลงความเห็นว่า
ลูกชายเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
คุณพ่อเลยบอกว่าทางครอบครัวเนี่ยติดใจมากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเนี่ยเป็นไปได้อย่างไร
ผมว่าเป็นกับวัคซีนนี่แหละครับ ถ้าเขาไม่ฉีดเขาก็ไม่ตาย
เขาเชื่อมั่นมากเพราะว่าร่างกายเขาแข็งแรง

จองวัคซีนหมอพร้อมก็ไม่คิดว่าลูกชายผมจะเสียชีวิต
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
เขามาบอกว่าน้องเสียแม่ใจสลายแม่ทำใจไม่ได้เลย
แม่สงสัยว่าลูกแม่ไม่ได้เป็นอะไรอะแต่ทำไมอะลูกแม่ถึงได้
เสียชีวิตกระทันหันโดยที่ไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้พูดกันเลย

สาเหตุจากฉีดยานี่แหละค่ะแม่สงสัยมากเลย
แล้วเขาบอกว่าไหลตายไม่ใช่เลย
ลูกแม่มันยังหนุ่มมันจะไปไหลตายได้ยังไง
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูหน่อยค่ะ
อย่าให้ลูกฉันเป็นเคสอีกต่อไปเลย

น้องโทนี่นี่เป็นโปรแกรมเมอร์ของบริษัทแถวรามอินทากรุงเทพ
ทางครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นเรื่องนะฮะ
จะนำเอกสารหลักฐานต่างเนี่ยไปยื่นเรื่อง

เพื่อให้ตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของลูกชายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ส่วนกรณีนี้นะคะก็คล้ายกัน
แล้วหลังจากนั้นมีอาการข้างเคียงที่ค่อนข้างหนัก

คือมีผู้ชายท่านหนึ่งนะคะชื่อว่านายธนบดีสิงห์ทองรัฐอายุสามสิบ
เป็นคนมาร้องสื่อนะคะบอกว่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยเถอะ
แฟนสาวของเขาอะค่ะนางสาวกะสมนสิงห์ทองรัฐอายุ
และสุดท้ายเสียชีวิต
ทีมข่าวไปที่วัดเลยค่ะที่ประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ
วัดเต็มรักสามัคคีที่บางบัวทองนนทบุรี
นายธนบดีบอกว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยนะคะ
พอฉีดเสร็จก็นั่งดูอาการ
ปรากฏว่ามีอาการข้างเคียงคือหัวใจเต้นแรงผิดปกติ
ต่อมา ยี่สิบ กรกฎาคมปวดหัวปวดหัวฝั่งด้านซ้ายอะค่ะปวดหนักมาก
ตาข้างซ้ายก็พร่ามัวไม่มีแรงไม่มีแรงถึงขั้นพูดจาไม่รู้เรื่องครับ

ก็เลยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

ปรากฏว่ามีริ่มเลือดอุดเส้นเลือดดำในสมอง
คุณหมอให้ยาแก้ปวดไปก่อนบรรเทาอาการไปก่อน
แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น
กรกฎาคมคุณหมอก็เลยให้ยาละลายริ่มเลือด
แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นจนถึงขั้นอาการโคม่า
ร่างกายไม่ตอบสนองหายใจเองไม่ได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ตัวเนี่ยบวมไปหมดเลยนะคะ
คุณหมอก็บอกญาติว่าทำใจเลยนะ
สุดท้ายหนึ่งสิงหาคมเธอเสียชีวิตนะคะ
คุณหมอระบุในเอกสารว่าเสียชีวิตเนื่องจากภาวะสมองตาย
แฟนนุ่มก็เลยบอกว่าเสียใจมาก
แล้วก็ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตมาก
เพราะว่าก็มีลูกสาวด้วยกันอายุห้าขวบ
กลายเป็นว่าตอนนี้ลูกก็ต้องกำพร้าแม่ไป
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบดูหน่อยนะคะ
อยากจะขอความเป็นธรรมให้ด้วยนะคะ
จะมีการสวดพระพิธรรมศพวันที่ สองถึงสี่ กรกฎาคมนะคะ

แล้วก็หลังจากนั้นจะชาปนกิจในวันที่ห้ามีลูกชายด้วยกันขออภัยนะคะ
ลูกชายอายุห้าขวบชื่อน้องบอสนะคะ
ตัวนิดเดียว ก็ต้องไปยื่นเรื่องที่สปสชใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
ที่เขามีหลักเกณฑ์อยู่ในช่วงเวลานี้ เพื่อให้เยียวยาแล้วก็ตรวจสอบสาเหตุกันนะครับ